เป็นเหตุการณ์ที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็นชัดเจนเลย
นี่แล้วก็พาดหัวแบบนี้ง้อด้วยกำปั้น
รายเดอร์ซ้อมแฟนเก่าขอคืนดีคุณ
เป็นพาดหัวออกมาแบบนี้ครับว่านุ่มรายเดอร์หัวร้อน
บุกซ้อมอดีตแฟนสาวยับ
คาร้านนมชื่อดังหน้าตลาดยิ่งเจริญ

คุณผู้ชมฮะในกล้องเห็นพฤติกรรมของรายเดอร์เสื้อสีเขียวนี้ชัดเจนเลย

แล้วก็มันบันทึกทั้งภาพและบันทึกทั้งเสียงด้วย
จริงคลิปนี้ยาวสี่นาทีให้คุณผู้ชมชมบางช่วงบางตอน
นะฮะ
มึงไป

ด้วยกำปั้นตะบันหน้าด้วยหมัดแบบนี้

เกิดขึ้นในร้านขายนมร้านหนึ่งนี่

เพราะพนักงานเสื้อสีฟ้ากำลังคุยกับลูกค้า

ก็ทะเลาะกันนะฮะผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นพนักงานเป็นเพื่อนพนักงาน
ก็พยายามที่จะหันไปแล้วก็ดูเหตุการณ์นะ
และท้ายที่สุดก็ต้องห้ามเลยฮะหลังจากที่รายเดอร์หนุ่มคนนี้
ลงมือทำร้ายร่างกายทั้งทุบทั้งตบทั้งอะไรต่างนานานะครับ
คือเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไปว่าเพจสายไหมต้องรอด
โพสต์เอาไว้และเขียนข้อความหนุ่มรายเดอร์หัวร้อน
บุกซ้อมอดีตแฟนสาวยับคาร้านนมชื่อดังหน้าตลาดยิ่งเจริญ

แฮชแท็กเตรียมแจ้งความที่สนบางเขนเช้าวันนี้นะครับ
คือเหตุการณ์นี้มันเป็นคลิปความยาวประมาณสักสี่นาที
ก็เห็นชัดแหละฮะทั้งได้ยินเสียงทั้งเห็นภาพนะครับ
แล้วก็ผู้ชายเหมือนพยายามจะพูดว่ามึงเป็นอะไร

ส่วนผู้หญิงบอกว่าเราแยกกันเถอะเราอยู่ด้วยกันไม่ไหวแล้ว
แล้วผู้ชายก็ทั้งทุบทั้งตีทั้งปลาโทรศัพท์ของฝ่ายหญิงทิ้ง
และพูดถึงกรณีแม่ของฝ่ายหญิงที่ด่าเขาด้วย
อะไรประมาณนี้คลิปนี้สี่นาทีนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะเราก็เข้าไปทะลุทะลุดูคอมเมนต์
ในเพจสายใหม่ต้องรอดผมเข้าไปดูเลยนะ
ปรากฏมีคนวิพากษ์วิจารณ์มากเลยบอกโอ้โหผู้ชายทำไมถึงทำกับผู้หญิงแบบนี้

แล้วปรากฏว่ามีผู้ชายคนนี้ ชนะชัยเนี่ยนะฮะคุณ
ชนะชัยคือรายเดอร์คนที่ใส่เสื้อเขียว

มาตอบคอมเมนต์ของคนที่มาแสดงความคิดเห็น
ตอบว่าอะไรรู้ไหมคุณพร้อมกับมีภาพนี้
บอกแบบนี้หลังจากนั้นครับผมก็มานอนด้วยกันตลอด
ดูใต้รูปครับมันมีวันเวลาบอกอยู่ครับ

มันเกิดเรื่องตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามกราคมแล้ว
และเราก็คืนดีกันแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอด
นี่ครับรูปที่ผมอยู่กับแฟนผม
กุมภาพันธ์หลังเกิดเหตุการณ์ประมาณสิบวันคุณ
เขามาชี้แจงในคอมเมนต์เนี่ยนะครับ
อกจากนี้ผมก็ทะลุเข้าไปดูทีมข่าวเราก็ทะลุเข้าไปดู
ในเฟสของชนะชัยแซ่ตันเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าเขามีการโพสต์ข้อความต่างลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว
บอกว่าเรื่องนี้ต้องฟังหูไว้หูนะครับ
อยากให้ฟังความทั้งสองข้างนะครับ

เขาอยากจะชี้แจงข้อเท็จจริงในมุมของเขาบ้าง
แล้วก็นอกจากนั้นเขาก็มีการโพสต์ข้อความต่างนานาที่มีคนให้กำลังใจ
แล้วก็ที่ทางเจ้าหน้าที่เพจสายหมายต้องรอด
ก็เข้ามาสอบถามเรื่องราวอะไรของเขาเนี่ยนะครับ
เขาก็บอกว่าเขาก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจเขาหน่อยเหมือนกันนะฮะ
เขาอยากจะชี้แจงต่อสื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อช่องไหนช่องไหนก็ตามนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็พยายามโทรติดต่อฝ่ายชายหรือว่ารายเดอร์คนนี้
แต่ทีนี้โทรเข้าไปเขาก็ไม่รับสาย ค่ะ
เขาไม่รับสายครับอินบ็อกซ์เข้าไปเขาก็ยังไม่ได้อ่านนะฮะ
แต่ว่าเรื่องของคดีเนี่ยมันอาจจะต้องเป็นไปตามที่ทางเพจสายใหม่ต้องรอดบอกนะคุณนะ
เพราะเพจสายหมายต้องรอดบอกว่าอาจจะพาฝ่ายหญิงไปแจ้งความที่สนบางเขนเช้าวันนี้
เพื่อเอาผิดกับหนุ่มรายเดอร์แม้ว่าจะเป็นแฟนหรือเป็นอดีตแฟน
แต่มันมีหลักฐานชัดเจนเรื่องของการทำร้ายร่างกายกันนะครับ
แล้วก็อาจจะปล่อยให้เป็นเรื่องของข้อกฎหมายในการจัดการ
ส่วนการง้อขอคืนดีเป็นเรื่องของคุณทั้งสอง ว่าคุณจะอยู่กันได้อีกหรือไม่
ใช่ค่ะเอาจริงคุณผู้ชมคือความรักเนี่ยมันคือความเข้าใจของคนสองคน
ไม่ใช่ความอดทนของคนคนเดียวแต่ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เขาบอกว่าดีกันแล้วใช่ไหมแล้วความคืบหน้าของเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชม
นี่คือภาพล่าสุดที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยนะ
ดีกันจริงหรือเปล่าเพราะฝ่ายชายบอกว่าดีกัน
ถ้าดีกันเนี่ยมันต้องอยู่ด้วยกันได้นะแต่ทีนี้ฝ่ายหญิงมาแจ้งความใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะไปที่สอนอบางเขนเลยจะเอาผิดกับฝ่ายชายที่ทำร้ายร่างกายเธอ
แล้วฝ่ายหญิงบอกด้วยนะว่าหลังจากนี้ให้เป็นเรื่องของกฎหมายได้จัดการ
แล้วนอกจากนั้นเธอให้สัมภาษณ์ค่ะเธอให้สัมภาษณ์แบบเคลียร์ชัดทุกประเด็น
แล้วก็ยืนยันสถานะปัจจุบันนี้ว่าตอนนี้นะเธอเนี่ยเลิกรากับอดีตแฟนนุ่มแล้ว
เลิกกันนะ และเลิกกันแล้วแล้วก็แยกกันอยู่ด้วยไม่ได้คืนดีกันเหมือนที่ฝ่ายชายอ้าง
แล้วทีนี้ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วรูปคู่ที่บอกว่าโพสต์เมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์
ยังไงเธอบอกอันนั้นนัดเจอกันจริงไปคุยกันเรื่องเงิน
เรื่องเงินห้าหมื่นบาทซึ่งเป็นค่าโอนรถมอเตอร์ไซค์ที่ทางฝั่งผู้หญิงเนี่ยเป็นคนออกเงินให้ฝ่ายชาย
แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมฝ่ายชายเนี่ยถึงไปอ้างว่าเนี่ยกลับมาคืนดีกันแล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกัน
นั่นสิภาพถ่ายที่เห็นนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เนี่ยเธอยืนยันว่าไม่ได้ไปคืนดี
เพียงแต่ไปคุยกันไปตกลงกันเรื่องเงินอะไรต่างนานา

แล้วก็เธอบอกว่าหลังเลิกกันเนี่ยเธอก็ถูกฝ่ายชายเนี่ยโทรมาข่มขู่คุกคามบุกมาดักรอทั้งที่บ้านและจนกระทั่งถึงที่ทำงานนะ
แล้วก็วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเธอก็ถูกฝ่ายชายทำร้ายซ้ำอีกครั้งหลังจากคลิปนั้นนะ
เพราะคลิปนั้นเกิด ยี่สิบห้า มกราคมใช่ไหม
กุมภาพันธ์เธอโดนอีกและโดนมีดฟันมือจนบาดเจ็บ
เมื่อกี้ที่เธอยกนิ้วให้ดู ยกนิ้วชี้ให้ดูว่าเธอเธอเนี่ยถูกมีดฟันนะฮะ เย็บไปสี่เข็มนะครับ อืม
นี่ฮะที่เธอยกนิ้วให้ดูนะวันนี้ที่เธอไปแจ้งความเนี่ยเธอโชว์ให้ผู้สื่อข่าวดูเลยเนี่ย
นิ้วชี้ตรงข้อมือเนี่ยเออข้อนิ้วเหรอ ถูกเย็บไปสี่เข็มนะครับ ข้อนิ้วค่ะ
และเธอก็แจ้งความแต่ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยกลับไม่เรียกอดีตแฟนนุ่มเนี่ยมาสอบสวนนะ
ส่วนที่ฝ่ายชายอ้างว่าเธอเอาแต่ใจจนเป็นเหตุให้ต้องทำร้ายร่างกาย
ฝ่ายหญิงยืนยันว่าตลอดเวลาคบหากันมาเจ็ดเดือนเนี่ย
เธอเองเป็นฝ่ายอดทนกับพฤติกรรมโมโหร้ายของฝ่ายชายมาตลอด
อกจากนี้ฝ่ายชายยังเสพยาเสพติดด้วย
และเคยตรวจเจอสารเสพติดในร่างกายจนถูกจับติดคุกด้วย
แต่สุดท้ายถูกปล่อยออกมาฝ่ายหญิงยังแฉไม่หมดนะคุณ

บอกด้วยนะว่าสาเหตุไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุที่ฝ่ายชายทำร้ายเธอเนี่ย

เพราะว่าหลังจากที่เธอโดนฝ่ายชายทำร้ายเนี่ย
เธอไปขอให้เพื่อนผู้ชายของเธอนะนะมาช่วยรับส่งหน่อย

แต่เธอกลัวเรื่องความปลอดภัย
แล้วเอาจริงคลิปวงจรปิดเธอได้มาตั้งแต่วันที่เกิดเหตุแล้ว

คือฝ่ายหญิงเปิดเผยกับสื่อแบบนี้
บอกว่าที่ฝ่ายชายบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบห้า มกราคม

เกิดขึ้นยี่สิบเอ็ดมกราคมค่ะ

นี่เธอได้คลิปพวกนี้วงจรปิดในร้านของเธอ

เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
บอกว่าตอนนี้หมดความอดทนแล้ว
แล้วก็เพจสายไหมต้องรอดก็ช่วยเหลือเธอ
วอนขอความเป็นธรรมเพราะคดีไม่คืบ
โดนฝ่ายชายทำร้ายร่างกายแจ้งความคดีไม่คืบนะครับ
แล้วก็วอนไปถึงฝ่ายชายเลยหยุดตามรำควาน
เพราะขณะนี้เธอไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้
ต้องคอยหวาดระแวงว่าจะถูกทำร้ายร่างกายอีกหรือไม่
เธอบอกเธอไม่สามารถกลับไปคบหากับผู้ชายคนนี้

กลับมาง้อขอคืนดีจนกระทั่งคืนดีกันแล้ว
คือถ้ามีครั้งที่หนึ่งมันต้องมีครั้งที่สอง สาม สี่การทำร้ายร่างกาย
บอกการคืนดีกันไม่ใช่เรื่องจริง
เขาบอกให้หนูออกไปเคลียร์ค่ะแต่ว่า
คนมันมันเคยโดนนะพี่
หนูไม่รู้ว่าหนูออกไปหนูจะโดนหนักขนาดไหน
หนูเลยเลือกที่จะอยู่ในร้าน
คือวันนั้นวันนั้นเลยค่ะ

หนูอยากรู้แค่ว่าคดีหนูไปถึงไหน
หนูจะใช้ชีวิตต่อยังไงโดยที่แบบ
ไม่ต้องระแวงว่าเขาจะดักหนู

เพราะทุกวันนี้ไปทำงาน
แม่ต้องหยุดขายของบ้างค่ะ
พ่อต้องขี่รถมารับกลับบ้านบ้าง
ซึ่งมันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะพี่

ฝ่ายหญิงเธอยืนยันไม่สามารถทนอยู่กับผู้ชายที่ทำร้ายเธอได้นะครับ

อย่างที่บอกไปว่าทีมข่าวของเราพยายามติดต่อฝ่ายชาย

ปรากฏว่าฝ่ายชายไปโผล่ที่สนบางเขน

ฝ่ายชายนะเขาจะชี้แจงทุกอย่างกับผู้สื่อข่าวเหมือนกัน

ผมไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ต้องมามอบตัว

มันเป็นเรื่องผัวเมียเขาบอกแบบนี้
แล้วบอกด้วยนะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มกราคมที่บอกว่าบุกไปร้านนมเนี่ย
จะไปถามฝ่าย หญิงเพราะอะไรก็หลังจากนั้นก็เจอกัน
เนื่องจากฝ่ายหญิงบล็อกเขาทุกช่องทางเลย
เขาก็เลยติดต่อฝ่ายหญิงไม่ได้จะโทรก็ไม่ได้จะไลน์ก็ไม่ได้

ใช่ค่ะทีนี้พอติดต่อไม่ได้ก็เลยบุกไปที่ร้านนม
แล้วก็ยืนยันด้วยนะว่าผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิง
เดี๋ยวเอาใหม่เขายืนยันว่าอะไรนะ
ผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิง

ผมแค่ผลัก ผมแค่ผลักจริงผมจะบอกอะไรให้นะ
นักข่าวทุกคนเลยมีคลิปที่มันยาวกว่านี้
แต่ไอ้ที่เห็นนั่นน่ะถูกตัดต่อแค่บางช่วงบางตอนมาโพสต์แค่นั้นเอง
แค่ผลักแล้วก็เขาบอกผมแค่ผลักแล้วเอามือทุบเข้าไปแค่นั้นเอง

อันนี้ก็เรียกว่าทำร้ายร่างกายแล้ว
แล้วเขาก็ยอมรับนะว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องปัญหาเรื่องเงิน
มันก็จริงแหละที่ผมมีปัญหา
ก็พี่คิดดูสิคนที่เป็นผัวเมียกันเวลาเขาจะจ่ายอะไรเนี่ยก็

แล้วที่ฝ่ายหญิงเขาไปอ้างว่าเขาเอาตังค์มาให้ผมดาวน์รถมอเตอร์ไซค์ห้าหมื่นอะ
มันก็เป็นเงินที่เขาให้ผมด้วยความเสน่หา
เขาพูดแบบนี้ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าผมจะบอกอะไรให้นะ
ยามที่คนรักกันยามรักน้ำต้มผักก็ว่าหวาน
อะไรมันก็ดีพูดจาอะไรมันก็เข้าใจกันไปหมด

แต่เวลามีปัญหาก็แฉกันลากไส้ลากคนอื่นมาเกี่ยวข้องด้วย

เดี๋ยวนะคะประเด็นเรื่องยาเสพติดเนี่ยยังไง
พี่เรื่องยาเสพติดผมยอมรับ
ผมเคยใช้ยาเสพติดก็เครียดหลายเรื่อง
แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเรื่องระหว่างผมกับอดีตแฟนเป็นยังไง
ไปถามคนรอบข้างที่เขารู้จักผมสิเขารู้กันหมดแหละ มาตามนัดครับพี่ครับผม ผมไม่ได้ต่อยพี่
พี่เห็นไหมว่ามือผมผลักครับ ใช่ครับตรงหัวนี่ครับผลักแบบว่าเหมือนกับว่า
ปฏิเสธว่าไม่ได้ต่อย แต่เขาก้มลงผมก็ทุบหลังปุ้งปุ้งปุ้งแบบว่าตาม ตามคลิปอะพี่ผมไม่ได้ผิดอะไรพี่ ผมเรื่องคลิปอะมัน
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามกราพี่คลิปที่เขาลงอะครับแล้วหลังจากนั้นอะ
พอง้อกันผมก็โอเคได้ดิวกันก็อยู่ด้วยกัน ก็หลังจากนั้นก็เจอกันพี่สามวันเจอกัน โอ้เรื่องความรักก็ว่าไปอย่างนะครับ

มันก็ต้องสิ้นสุดที่ตำรวจเหมือนกันนะฮะ
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนสอบปากคำฝ่ายหญิงผู้เสียหายนะครับ

เพื่อเตรียมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ข่มขืนใจผู้อื่นทำให้เกิดความหวัดกลัว
ทำให้เสียทรัพย์และหมินประมาทด้วยนะครับ
ขอถอนหายใจแรงหน่อยกับข่าวนี้นะ